คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ข่าวอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ซึ่งเป็นข่าวไปตั้งแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นของคืนวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับตลกคนดังด้วย
ก็คือคุณเอ๋เชิญยิ้มลูกชายค่ะคุณอาม
คุณเอ๋เนี่ยได้รับสายจากภรรยาแล้วได้รู้นะคะว่า
คือลูกชายประสบอุบัติเหตุ
ต้องบอกก่อนว่าคุณอาร์มเนี่ยลูกชายของคุณเอ๋เนี่ยเขาขับรถขี่รถบิ๊กไบค์
บิ๊กไบท์คันนี้จริงเพิ่งออกมาได้เดือนเดียวเองนะคุณผู้ชม
คือคุณเอ๋ก็บอกว่าจริงก็รู้แหละว่าลูกเนี่ยนะเป็นคนขับขี่รถเร็ว

ทีนี้มันกลายเป็นว่ามันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะเขาบอกว่าเหมือนภรรยาไปเห็นว่าลูกชายมาอยู่หน้าบ้าน
แล้วสภาพเหมือนหน้าเต็มไปด้วยเลือดด้วย
มีการตักเตือนด้วยนะคะนี่คือสภาพคุณผู้ชม

รถไม่เหลือแบบเขาโครงของรถเลยนะ
ใช่แล้วคุณจุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงสะพานต่างระดับนะคะสาลีโขที่ถนนชัยพฤกษ์ขา
เข้าค่ะที่อำเภอปรักเก็ตจังหวัดนนทบุรี
อย่างที่คุณก๊อฟบอกเลยว่าสภาพมันคือแทบไม่เหลือให้เราเห็นเลยว่า
เป็นรถรุ่นอะไรด้วยซ้ำ

แล้วก็ไปพบร่างค่ะของนายพิรพลจันตรงหรือว่าคุณอาม
อายุยี่สิบหกปี อาร์มเนี่ยเป็นลูกชายของคุณเอ๋เชิญยิ้มนะคะ
ซึ่งก็เป็นเจ้าของเพจล่าท้าผีหลายเพจ
โดยตัวคุณอาร์มเนี่ยสภาพต้องบอกว่าร่างกายถูกไฟคลอกนอนเสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วคู่กรณีก็เป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
มีร่องรอยความเสียหายอยู่ที่บริเวณด้านท้ายรถนะคะ
อยู่บริเวณเชิงสะพานห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตรได้
หลังเกิดเหตุค่ะญาติญาติเองครอบครัวแล้วก็คุณพ่อคุณเอ๋เชิญยิ้มเดินทางไปดูร่างของลูกชาย

พ่อยืนไม่อยู่นะร้องไห้คุณ
คือคุณเอ๋เขาอธิบายเอาไว้ในโซเชียลจังหวะหนึ่งเขาบอกว่า
ตอนที่คนโทรมาเขาขับรถไป
จังหวะคือเขาเห็นแล้วว่ารถมันไฟไหม้
แล้วเขาหันซ้ายไปนิดนึงเขาบอกว่ามันมีกองบางกองอยู่
ไฟกำลังลุกอยู่เขาคิดทันทีว่านี่คือลูกของเขาแน่
เขาเลยเอาหน้าเนี่ยเบือนไปทางอื่นเพราะว่าเขาไม่อยากจะเห็น
ไม่อยากจะเห็นลูกเขาในสภาพแบบนั้นที่แบบเป็นกองแล้วมีไฟลุกอยู่ที่ศพของลูก
เขาเบิร์นหน้าหนีเลยคือเขาไม่อยากจดจำภาพนั้นเขาแบบไม่ขอมองดีกว่า
คุณเนี่ยคุณเอ๋พูดเหมือนที่คุณอธิบายเลยบอกว่า
ไม่อยากดู มองไม่ได้คิดอยู่ในใจรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถูกต้อง
ใช่แน่แล้วคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มันสะเทือนใจ
ทีมงานกลับไปภาพที่ยืนอยู่ที่ท้ายรถค่ะนะคะที่คุณเอ๋ยืนมองศพลูกชายที่อยู่ในท้ายรถของกู้ภัย
ตัวคุณเอ๋เนี่ยนะคะพอเดินทางไปถึงคุณผู้ชมคะคือยืนเกาะกระจกรถกู้ภัย
ทีมงานเอาภาพขึ้นมายืนเกาะกระจกดูรถกู้ภัยแล้วดูศพลูกผ่านทางกระจกท้ายรถภาพนี้ค่ะ

คือไม่กล้าที่จะมองตรงไปแอบดูผ่านกระจกรถ
แล้วรู้ไหมว่าเขายังโพสต์และระบุข้อความในเฟซบุ๊คไว้ว่า
คุณฟังนะประโยคนี้เจ็บปวดจริงคนเป็นพ่อ
ตอนเจ้าเกิดพ่อยืนดูผ่านกระจกหลังห้องคลอด
ตอนเจ้าจากพ่อยืนดูผ่านกระจกเหมือนเดิมแต่คนละความรู้สึก
สะเทือนใจมาก จุกเหลือเกินนะคุณ จริง ๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นอุทาหรณ์
สำหรับหลายคนครอบครัวดูแลลูกอาจจะต้องเรื่องของการขับขี่ต้องระมัดระวังเนาะ
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์คุณเขาชื่อว่าคุณนพรัฐถมยาเล่าแบบนี้ว่า
ตอนที่ขับรถกระบะมาตามเส้นทางเนี่ยเห็นรถบิ๊กไบค์สองคัน
เขาใช้คำว่าขับแซงไปด้วยความเร็ว
จนกระทั่งไปเห็นว่าบิ๊กไบท์คันหนึ่งไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงนะคะรถบรรทุกอย่างแรง
แล้วตอนนั้นเขาบอกเขาเห็นเลยไฟมันลุกไหม้ต่อหน้าต่อตา
ไฟลุกเลยนะคะ ทีนี้นี่คือคนเห็นเหตุการณ์
ซึ่งเกี่ยวกับรายการเรื่องของผีของคุณอามนะคะ
เขาพูดถึงลางร้ายคุณผู้ชมอันนี้มันมีเรื่องของความเชื่อด้วย
ฟังแล้วน่าขนลุกเหมือนกันนะก่อนที่เจ้าตัวจะมาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตแบบนี้ ตัวเองเขาพูด
ด้วยว่าคุณอามีเลือดออกอยู่เต็มหน้าเอางี้คุณผู้ชมเราย้อนกลับไปดูในรายการเขาค่ะ
อยู่ดีก็นึกถึงกูนึกถึงกูหน้าเลือดเต็มหน้าเลย
ขอขอพ่อบอกว่าขอได้ไหม
ขับให้ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้

มันเกิดขึ้นจริงจริง เออมันกลายเป็นเหมือนเป็นเป็นลางที่บอกเขาแล้ว ใช่
พ่อเตือนเขาแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็เกิดจริง
แล้วเจ้าตัวพูดเห็นไหมที่เขาบอกว่าขนลุกนะ

กับการที่พ่อทักเขานะแต่เขาก็แบบต้องทำรายการต่อ
อย่างเงี้ฮะนะคะคุณผู้ชมเราก็เอาคลิปมาให้ดูนี่ก็คือ
เพื่อให้เห็นย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทีนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะที่วัดกันหน่อยก็แล้วกัน
ที่บริเวณสาราหนึ่งวัดเชิงหวายนะคะเขตบางซื่อ
ก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้
ครอบครัวจัดพิธีรดน้ำศพท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
คือคนที่มางานเนี่ยแทบจะร้องไห้กันทั้งงานเลย
คุณพ่อเนี่ยคุณเอ๋เชิญยิ้มเปิดใจทั้งน้ำตานะ
บอกว่าครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียกระทันหันจริง
เพราะเมื่อคืนก็คือคืนวันที่ สามสิบ กันยายน
ย้อนกลับไปเพิ่งจะไปถ่ายรายการกับคุณอาร์มที่เดียวกัน
แล้วลูกเองก็เพิ่งจะแยกออกไปช่วงกลางดึก

แฟนน้องอาร์มโทรมาบอกว่า
พ่ออามประสบอุบัติเหตุนะแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น
พอรู้ว่าลูกเสียช็อกไปเลย
คุณเอ๋บอกก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุที่บอกว่าฝัน

เตือนลูกไปเลยบอกให้ระวังเรื่องขับรถ
พูดถึงช่วงนี้เอาจริงเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนไม่ใช่ฝันด้วยนะ
แต่เขาบอกว่าเหมือนแม่ของคุณอามเนี่ย
มาเห็นเป็นลักษณะนิมิตว่าลูกเนี่ยเห็นภาพอะ
ภาพปิ๊งขึ้นมาเลยว่าลูกเฮ้ยมาอยู่หน้าบ้านแล้ว
ทำไมมีเลือดไหลเต็มหน้าไปฟังค่ะ
ผมไม่บอกไงแค่ผมไปดูศพผมไม่กล้าดูเลย
ผมไปถึงไปเห็นรถลูกสภาพรถลูกคือมันเหมือนเศษเหล็ก
แล้วก็แบบว่าโดนเผาดำปีหมดเลย
ใกล้กับใกล้กับใกล้กับมอเตอร์ไซค์
มันเป็นเป็นร่างคนที่ผมเห็นว่ามันไหม้เกรียม
ผมเห็นแต่ผมหันหน้าหนีผมไม่อยากดู
แต่ผมก็ไปยืนดูแอบดูตรงที่เขาเขาเอาศพขึ้นรถแล้ว
ผมก็ไปยืนดูตรงกระจก แล้วผมก็คิดแบบว่า
ผมก็คิดว่า มันคิดมาเองว่าตอนที่เขาเกิด
ผมก็เคยยืนดูเขานอกกระจกอย่างนี้ตอนที่เขาเกิดในห้องคลอด

คุณน้ำรัชดาพรนะคะก็คบหากันมาห้าปีแล้วนะ
คือหลังกลับจากถ่ายรายการก็เห็นว่าคุณอามาเปลี่ยนรถที่บ้าน

หลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์มาจากกู้ภัย
บอกเลยใจสลายจริงนะคะ

คุณเอ๋เนี่ยยังมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะชี้แจงด้วย
ที่บอกว่ามีการขับรถแข่งกันมาสองคันเป็นมอเตอร์ไซค์
จริงแล้วเขามากับทีมงานเขานั่นแหละสองคัน

มันทำให้ภาพของคุณอามลูกเขาเปลี่ยนไป
จะกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนลักษณะว่าลูกเป็นแว้นกวนเมืองหรือเปล่า